มาดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ประทึกนะฮะ
รถจักรยานยนต์เขาขับหนีการจับกลุ่มของตำรวจแต่ว่าแหกโค้งหลุดไป
ไปชนกับรถสามล้อพ่วงที่วิ่งสวนมาบาดเจ็บทั้งคู่เลยครับ นี่ฮะค่ะ นี่ไงคะ
เล้งเขาก็มาของเขาดีดีแหละฮะ คือพยายามที่จะขี่หลบหนีตำรวจสายตรวจ
เห็นไหมฮะที่เขาตามหลังกันมาแต่หลุดโค้งไปชน เลยครับ
ก็เกิดอุบัติเหตุ เต็มเต็มแบบนี้เลยนะฮะก็เป็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งครับ
เขาขับย้อนสอนมาด้วยความเร็วเพราะว่าถูกตำรวจไล่ตามจับกลุ่ม
แต่ก็ไปแห่โค้งพุ่งชนรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงที่วิ่งสวนมาอย่างจัง
เหตุเกิดได้สะพานคู่ขนานถนนลบบุรีราเมศพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกเมาตำบลบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะฮะเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนะครับ
ทำให้นายพีรพงศ์รัตนพินันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ในบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็นายดานานเบนหมัดอารีอายุ สี่สิบสี่ ปีคนขับรถสามล้อพ่วงเนี่ยบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
รถทั้งสองคันเนี่ยพังเสียหายนะคุณผู้ชมเพราะว่าไปพุ่งชนกันอย่างแรงทางกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่
มีพฤติกรรมต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจฝ่ายป้องกันและปราบรามสภ.หาดใหญ่
เขาเรียกตรวจแต่ไม่ยอมให้ตรวจขับขี่รถหลบหนีจนถูกตำรวจสี่นาย
ขี่รถจักรยานยนต์สองคันขับไล่ตามนะฮะแล้วก็เป็นการขับหลบหนีแบบย้อนสอน
กวดกันมาสักประมาณสามกิโลได้คุณผู้ชมพอถึงจุดเกิดเหตุจะเห็นเมื่อสักครู่
เป็นทางโค้งแบบหักศอกหน่อยนะฮะก็แหกโค้งไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์
เขาขับพ่วงข้างวิ่งสวนมาพอดีเจ็บทั้งคู่อย่างไรก็ตามนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพบังกล่ำก็เป็นเจ้าของพื้นที่
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนข้อที่จริงว่าหนีทำไม
ไปทำอะไรมาทำไมขอตรวจไม่ให้ตรวจตัวเองไปทำผิดอะไรมา
ก็ต้องรอให้หายบาดเจ็บก่อนแล้วก็นำตัวมาสอบสวนต่อไปนะครับ